ในส่วนของเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนมีการเตรียมพร้อมไว้อย่างเต็มที่
แม้กระทั่งมีการเตรียมว่าหากพบทั้งสิบสามชีวิตแล้ว
จะมีการปฏิบัติอย่างไรกันต่อไป
ทีมแพทย์เตรียมความพร้อมในการดูแลทั้ง สิบสาม คน
ทันทีที่ออกจากถ้ำกรณีที่พบแล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งแรกที่แพทย์แนะนำก็คือ
จะต้องถูกนำตัวไปอยู่ในพื้นที่กักกันโรคติดต่อไว้ก่อน
เพราะว่าในถ้ำอาจจะมีเชื้อโรคร้าย
ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในพื้นที่ภายนอกนะคะ
สิ่งที่ต้องช่วยผู้ที่ติดถ้ำออกมามีอะไรบ้าง

เตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาพยาบาล
หากสามารถช่วยนักเตะเยาวชนและโค้ชทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำได้

คือจะต้องถูกนำตัวไปอยู่ในพื้นที่เขตกักกันโรคติดต่อ
ที่ดูแลโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษ
ที่มีความชำนาญพิเศษเกี่ยวกับเชื้อโรคและโรคติดต่อ
เพื่อเฝ้าระวังว่ามีการติดเชื้อหรือไม่
เนื่องจากในถ้ำลึกอาจมีเชื้อโรคที่แปลกใหม่
ชนิดที่ไม่เคยพบมาก่อนเพื่อความปลอดภัยและป้องกัน
ไม่ให้เชื้อชนิดใหม่แพร่กระจายออกไปในวงกว้าง
จึงจำเป็นต้องกักตัวผู้ที่อยู่ในถ้ำทั้งหมด
ทั้งผู้ประสบเหตุและทีมช่วยเหลือทุกคน
อีกเรื่องที่ถือว่าน่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน
คือทั้งสิบสามคนติดอยู่ในถ้ำหลวงนานถึงสี่วันแล้ว

ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะไฮเปอร์เทอร์เมีย
หรือภาวะอุณหภูมิในร่างกายลดต่ำลงกว่าปกติ
ทำให้เกิดผลกระทบต่อสมองและหัวใจ

เพราะน้องๆสวมใส่เสื้อผ้าเพียงแค่ชุดกีฬาบางๆเท่านั้น
ภาวะนี้เกิดได้จากสองปัจจัย
คือหนึ่งจากการสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น
หรือสองเกิดจากการที่ร่างกายสูญเสียการปรับอุณหภูมิ
ทำให้ไม่สามารถสร้างหรือเก็บความร้อนในร่างกายได้
อีกประเด็นที่ต้องดำเนินการทันทีเมื่อพบตัวทั้งสิบสามคนคือ
การรักษาผลกระทบที่เกิดจากกระจกตา
และระบบการรับแสงต่างๆของดวงตา
เพราะน้องอยู่ในที่มืดสนิทถึงสี่วัน
พอออกมาเจอแสงอาจปรับสภาพไม่ทันนั่นเอง
ขณะที่ทีมแพทย์ได้เตรียมความพร้อม
ในการดูแลรักษาพยาบาลครบในทุกด้านแล้ว

ประกอบด้วยการตั้งเต็นท์พยาบาลสนามที่จุดเกิดเหตุ
รถฉุกเฉินที่พร้อมเคลื่อนที่ย้ายผู้ประสบเหตุทันที

ก็สามารถเดินทางถึงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้
และหากจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์
ทางทีมก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วเช่นกัน

ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช

โรงพยาบาลแม่สาย โรงพยาบาลเชียงราย
และโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง
ที่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เมื่อพบผู้ประสบเหตุทั้ง สิบสาม คน
ทุกคนจะมีอาการอ่อนเพลียอาจมีภาวะขาดน้ำ
ทีมก็ได้เตรียมน้ำเกลือและสาน้ำไว้แล้ว

ยังวางแผนรองรับเรื่องต่างๆไว้รอบด้าน
เช่นแผลจากการถูกแมลงกัดต่อย
หรือประสบอุบัติเหตุลื่นล้มระหว่างอยู่ในถ้ำ
ทีมก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์การช่วยเหลือ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน